ส่วนหลายต่อหลายคนก็ดวงดีดวงเฮงเหมือนกันคุณ
เราไปตรวจสอบกันหน่อยไหมว่ามีใครที่ดวงดีกันบ้าง
มหน้าของผู้โชคดีเขาเป็นอย่างไร
ไล่เลียงดูเศรษฐีในแต่ละท่านดีกว่า
ไปดูเศรษฐีท่านแรกเลยไหมคุณ
เศรษฐีท่านแรกเป็นผู้หญิงวัย ห้าสิบแปด ปีครับคุณ

ใช่ฮะคุณอาสมควรแก้วการไถ
อยู่ซอยรังสิตนครนายก สี่สิบ
อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
บ้านเล็กที่เราไม่บอกนะฮะเพราะเดี๋ยวเราตามไปถูก

ใช่ครับซึ่งนำสลากินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่
จำนวนเงินหกล้านบาทไปลงบันทึกประจำวัน
ไว้เป็นหลักฐานที่สพประตูน้ำจุลาลงกรนะครับ
จากการสอบถามคุณป้าสมควรก็เล่าว่า

อยู่ที่ศูนย์อนามัยเทศบาลนครบรังสิต
ก่อนหน้านี้เมื่อคืนก่อนหวยออกเนี่ยนะคุณ

ฝันแล้วคล้ายเหตุการณ์จริงคุณ
ฝันว่ามีเฮลิคอปเตอร์ทหารตก

และได้ไปซื้อลอตเตอรี่ที่แผงหน้าสะพานแดง

ฟังเสียงของเศรษฐีนีท่านนี้กันหน่อยดีกว่าฮะ

มีคนซื้อไปแล้วห้าหกใบแล้วก็เหลืออยู่ใบเดียว
ใบข้างหน้าของใบนี้มันจะเป็นหนึ่ง
แต่ใบข้างล่างที่สองคนนี้ก็เป็นสองห้า

ก็คือใจจริงๆอยากซื้อเลขอะไรครับ

ไอ้ซื้อจริงน่ะอยากซื้อศูนย์ศูนย์ห้าห้ากับศูนย์สี่
ที่ว่ามีทหารกับฮอที่เสียแหละ

ก็เลยไม่ได้ซื้อก็ถ้างั้นเอาศูนย์สี่สี่นี่แหละ
เลยว่าศูนย์สี่ ศูนย์ศูนย์สี่นี่แหละเลยว่างั้น อืมศูนย์

แต่พอดีมีเลขลักษณะที่คล้ายที่อยู่ในใจที่อยากซื้อ

สรุป โป๊ะเชะนะฮะถูกรางวัลที่หนึ่งไปเลยนะครับคุณป้าสมควรบอกว่า

จะนำไปปลูกบ้านให้ลูกชายที่จังหวัดอุดรธานี

ส่วนเงินที่เหลือก็จะเก็บไว้ใช้กับสามีในตอนที่อายุมากขึ้นแล้วนะครับ
ซึ่งตัวเองก็จะยังทำอาชีพนวดแผนโบราณต่อไป
กว่าร่างกายจะทำไม่ไหวครับ

ค่ะมาแสดงความยินดีกับเศรษฐีนีคนใหม่อีกหนึ่งท่าน

โอ้โชคดีแห้งเนาะ
ผู้ที่โชคดีคือนางบุญร่วมเอาหา นัทอายุ สี่สิบ เอ็ด ปีนะคะ สวัสดีครับเมื่อนั้น พี่ไปยังครับ
ก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งคู่ หก ล้านบาท
ลงบันทึกประจำวันไว้เรียบร้อยแล้วนะคะที่สพเพลนะคะ
เลย จับเอาตัว นี้ติ ประจำ นางบุญร่วมเปิดเผย ว่าที่บ้านมีอาชีพทำนาแล้วก็รับจ้างทั่วไป

อาศัยอยู่กับสามีพ่อและแม่ของสามี

ส่วนลอตเตอรี่ที่ซื้อนะคะศูนย์ศูนย์สี่เพราะว่าเลือกหมายเลขนี้
เพราะว่าไปงานชาปนกิจของญาติของสามีนะคะ
ช่วงคนยกโลงศพเห็นบัตรประชาชนของผู้ตาย
ลงท้าย ด้วย ศูนย์ ศูนย์สี่ ก็เลยจำ ได้ แล้วก็นำไปซื้อสลาก กินแบ่งรัฐบาลเลขเพิ่น เพิ่นสิออก บอกเพิ่น ว่าซื้อศูนย์ศูนย์สี่แน่ว่าซั่นเพิ่นศูนย์ศูนย์ สี่ ครับ

ไม่แต่เขาซื้อมาสามงวดติดกันนะ
งวดเลยยังคงเอาเลขนี้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ไปงานศพ
หลังจากนั้นก็ซื้อ ศูนย์ศูนย์สี่ มา
มาสามงวดจนกระทั่งงวดนี้สิบหกสิงหาคม
ศัพท์เฉพาะทางเขาใช้คำว่าตาม ตาม ตามเลขนี้เป็นศัพท์เฉพาะทางนะ เออตาม ตามเลขนี้นะ
ไม่ออกสักทีฉันก็ตามไป ก็ตามไปเรื่อยๆ
ส่วนเงินรางวัลที่ได้ หก ล้านบาทจะนำไปใช้หนี้ธกสหนึ่งแสนบาท
หนี้งวดรถไถอีกห้าแสนบาทหนี้นอกระบบอีกหนึ่งแสนบาท
จากนั้นจะสร้างบ้านหลังใหม่และทำบุญอุทิศส่วนกุศล
ให้กับญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว
และเก็บเงินไว้เป็นทุนการศึกษาให้ลูกสาวนะคะ
ที่ตอนนี้อายุเจ็ดขวบเท่านั้นเองนะคะ
อย่างแรกเลยถูกต้องเลยคือการถูกแล้วถูกรางวัลต้องใช้หนี้ก่อน
แล้วก็จัดสรรเงินบริหารจัดการให้ดี
แสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับ